คุณผู้ชมฮะนี่มาดูปัญหาเรื่องของเพื่อนบ้านกัน
ทะเลาะเบาะแว้งกันถกเถียงกัน

มันก็เกิดปัญหาต่อล้อต่อเถียงกันเรื่อยมา

เพราะว่ามีเพื่อนบ้านคนหนึ่งเขาก็ถ่าย

คุณผู้ชมไปดูคลิปเหตุการณ์กันนะครับ
นี่แหละครับก็จะเห็นว่าฝ่ายคนถ่าย
ก็จะมีแต่เสียงที่ตะโกนบอกไปนะฮะ
ส่วนฝ่ายเพื่อนบ้านก็จะมีสองคนอยู่ตรงนั้นนะครับ

แต่ว่าทีนี้ฝ่ายคนถ่ายเนี่ย
เขาก็ต่อว่าไปว่าทำไมต้องเสียงดัง

พอถูกต่อว่าไปเขาก็ตอบโต้มาด้วยการบีบแตรรถซะเลย ลั่น

ถ้าเรียกตำรวจมาก็ปรับแค่ไม่กี่บาทเท่านั้นเองนะครับ
อาจารย์หนุ่มคนที่ถ่ายคลิปเนี่ยนะฮะ
ก็ยังได้โพสต์คลิปจากกล้องวงจรปิดแถวบ้านนี้อีกตัวหนึ่ง
ขณะที่เพื่อนบ้านสองคนสามีภรรยากันเนี่ย
มายืนด่าเพื่อหาเรื่องอยู่ตรงระเบียงบ้านนี้อีกด้วยคุณดูสิ

บ้านใกล้เรือนเคียงกันพอมีปัญหากันมันกลุ้มใจนะ

ใช้ชีวิตอยู่ด้วยความยากลำบากกันนะฮะ
ทีมข่าวของเราติดต่อไปสอบถาม
กับนายสมพรเทพสิงห์อายุสามสิบสองปี
ซึ่งเป็นอาจารย์วิทยาลัยอาชีวะเอกชนแห่งหนึ่ง

ซึ่งเป็นคนโพสต์คลิปเหล่านี้
แล้วก็เป็นผู้เดือดร้อนจากเพื่อนบ้านนะครับ

เกิดขึ้นภายในหมู่บ้านป่าไม้แดงตำบลป่าป้อง
อำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่
ที่ปรากฏในคลิปอาศัยอยู่ข้างบ้าน

ส่วนฝ่ายชายเป็นคนไทยอายุประมาณสักห้าสิบสี่ปี

พูดจาดูหมินตำหนิชาวบ้านอยู่เป็นประจำ
พอชาวบ้านหรือผู้ใหญ่บ้านไปตักเตือน
แทนที่จะรับฟังแก้ไขให้ความร่วมมือ

ออกมาตะโกนท้าทายรวมไปถึงพูดจาให้ร้ายคนอื่น
วางตัวเป็นใหญ่ไม่เกรงกลัวกฎหมาย
หนำซ้ำยังบีบแต่รถส่งเสียงดังนะฮะ
ส่วนมากจะเป็นเสียงดังครับแล้วก็พูดท้าทายนะครับชาวบ้านนะครับเสียงดังท้าทายชาวบ้านแล้วก็อ่า
ข่มขู่นะครับแสดงอำนาจนะครับเขาบอกว่าเขาเป็น ทหารเก่าอะไรประมาณนี้นะครับ
แล้วก็บอกว่าท้าทายเจ้าหน้าที่ในกรณีที่เสียงดังก็เขาบอกว่าเอ่อ
โดนจับก็แค่ปรับนะครับจ่ายเงินแล้วก็จบอะไรประมาณนี้ครับ
อืมนะครับอาจารย์ก็เล่าให้ฟังบอกว่าคือสองสามีภรรยาเนี่ย
ก่อปัญหาอยู่บ่อยครั้งนะฮะทางผู้นำชุมชนไปตักเตือน
เขาก็ไม่รับฟังทีนี้เลยอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ย
หน่วยงานไหนดีคุณเรื่องเกี่ยวกับเพื่อนบ้าน

ในส่วนของท้องถิ่นอะไรอย่างนี้ผู้ใหญ่บ้านท้องถิ่นอะไร
ลองเข้าไปเคลียร์ดูได้ไหมคะอะไร มันต้องเคลียร์กันนะ
เพราะมันต้องอยู่ด้วยกันยังต้องพักอาศัยอยู่ใกล้กัน
บ้านใกล้เรือน เคียงนะ ครับแต่ ทีนี้อันนี้เราฟังจากฝ่ายอาจารย์ ใช่ไหม ต่างชาติเมียนมามันก็ไม่ ได้
ต้องรอต้องรอถ้าผู้สื่อข่าวของเรา
สามารถที่จะไปตรวจสอบจากฝั่งสามีภรรยาได้ว่าเขามีปัญหาอะไร
หรือว่าทางฝั่งนี้ไปทำปัญหาอะไรให้กับเขาบ้าง
ต้องเปิดพื้นที่ให้เขาพูดด้วย ต้องเปิดพื้นที่ในการรับฟังทั้งสองฝ่าย
เดี๋ยวรอเรื่องนี้อีกสักนิดหนึ่งด้วยนะครับ